ไหม เคยจอดรถตากแดดไหม อืม ใช่

อากาศในรถก็ร้อนอ้าวเลยนะพอนั่งลงไปนะใส่ขาสั้นนะอุ้ย โอ้โห
พี่บางทีหย่อนก้นไปนั่งปุ๊บสะดุ้งแบบเด้งขึ้นมาเลย

ใช่ไอ้ขาอ่อนตรงนี้ตอนโดนเบาะสะดุ้งเฮือกเลย
อันนี้พี่พูดถึงรถจอดตากแดดใช่ไหม

เก้าอี้เก้าอี้ในร้านหมูกระทะที่เป็นเก้าอี้เหล็ก
แล้วเขาเอาเตาไปตั้งที่เก้าอี้เหล็ก
หลังจากนั้นยกเก้าอี้มามาให้ลูกค้าผู้หญิงคนนี้นั่ง

ที่เธอหย่อนก้นปั๊บลงไปนั่งปั๊บเป็นยังไง
นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ยกเก้าอี้มานะ

นิดเดียวปั๊บหนึ่งสองลุกขึ้นมาเลย

เพราะอะไรพี่เบิร์ตเธอใส่ขาสั้นใช่ไหม

นี่แหละเอาภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนเลย
หมูกระทะร้านดังอยู่ที่อำเภอเมืองที่นนทบุรีค่ะ

ที่ก้นที่ต้นขาแผลคุณผู้ชมเห็นแล้ว
โอ้โหขนลุกค่ะน่ากลัวเหลือเกิน

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งธันวาเลยสองทุ่ม
ไปกินปิ้งย่างแถวแถวนนทบุรีที่ไปกินเนี่ย
ก็ไปกินตามรีวิวนั่นแหละนะคะ
ทีนี้พนักงานเรียกคิวยกเก้าอี้เหล็กมาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้ไอ้เก้าอี้เหล็กมันวางเตาร้อนไง

สะดุ้งลุกขึ้นแล้วก็ปวดแสบปวดร้อน
ตอนนั้นน่ะนะพนักงานที่เขาเอาเตาไปวางที่เก้าอี้
ขอโทษนะตัวเธอบอกว่า
เธอก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอะไรเยอะ
นั่งกินต่อคือมีการเหมือนกับเอาน้ำแข็งมาประคบหน่อยค่ะ
แล้วก็นั่งกินต่อไปปรากฏว่าแผลมันบวมมันพอง

ไปหาหมอต้องรักษาสิบห้าวันนะกว่าจะหาย
แล้วงานเงินแก
คือเธอทำงานเหมือนกับแบบเหมือนกับแบบเป็นพริตตี้เป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้
ทีนี้ การที่จะไปไปทำงานเธอเนี่ย
แต่ละวันก็รายได้ต้องได้รายได้เยอะไง
คือทำงานไม่ได้หยุดงานอันหนึ่งแล้ว
คุณผู้ชมพริตตี้ก็ต้องยอมรับว่า
เขาก็ต้องนุ่งกระโปรงสั้นบ้างล่ะ ใช้เรือนร่าง

แล้วพอมาเป็นแบบนี้เป็นแผลแบบนี้จะทำยังไง
ร้านเองเสนอค่ารักษาพยาบาลมาให้สองหมื่นนะ

มันไม่พอกับความเสียหายที่เกิดขึ้นหรอก
แล้วงานทั้งหมดเธอรับไม่ได้เลย
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าขาเธอก้นเธอมาเป็นแบบนี้

คุณคิดดูสิเธออธิบายให้ฟังเห็นภาพเลย

ไม่สามารถนั่งชักโครกชิงช่องได้นะ

มันต้องทาบลงไปนี่เนอะเวลานั่ง
แล้วก็ถามว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงต้องยืนชิงช่อง

เธอบอกว่าก็ต้องทนต้องนอนตะแคง
เจ็บแผลทรมานมากเลยนอนหงายไม่ได้เลยค่ะ

แต่เพื่อความเป็นธรรมคุณผู้ชมทีมข่าวเราไปที่ร้านหมูกระทะแห่งนี้
ได้คุยกับพนักงาน ที่
ไปวางเตาหมูกระทะเนี่ยยอมรับว่าประมาทเองครับค่ะ

จากนั้น เอาเตามาใส่หลุม เออ
เขาบอกเขาไม่คิดเลยนะว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้
แต่การเยียวยาค่าเสียหายเขาบอกเขาจะขอจ่ายเอง
แต่ เงินก้อนไม่มีอะ อาจจะต้องผ่อนให้เดือนละห้าร้อยบาทแล้วกัน อา
ก็เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท
เป็นจำนวนเงินที่ผู้เสียหายเรียกมาเป็นแสน
อันนี้มันเป็นตัวเลขที่สูงพนักงานบอกเขาก็เครียดเหมือนกันนะ
ผมก็พยายามจะทยอยจ่ายเขา
ผมคิดไว้ตอนแรกบอกเขาเลยว่าขอเดือนละห้าร้อยเดือนละ
เพราะผมจะได้มีเงินหมุนของตัวผมด้วย

เพราะตอนนั้นผมก็คิดว่าถ้าผมเอาเงินมาจ่ายมาทยอยให้เขาอย่างนี้
ผมก็ต้องเซฟการเรียนของผมด้วย
ผมก็ไม่อยากออกเรียนเพื่อมาทำงานชดใช้เขาโดยร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมก็ไม่ ถ้าผมเป็นแทนได้ผมเป็นแล้วครับ
เพราะผมอย่างน้อยผมเป็นผู้ชายยังไงก็เป็นแทนได้ครับ

นี่เอาจริงนะตอนที่ไปรักษาพยาบาลวันนั้นน่ะค่ารักษา สี่พันสี่สิบเจ็ด บาทนะ
จริงพนักงานเขาก็อยากที่จะรับผิดชอบเอง
แต่แบบอย่างที่บอกค่ะเงินก็ไม่ได้เยอะมากอะไร
คุณผู้ชมเงินเดือนเขาค่าแรงเขาเนี่ยนะคะหุ้นส่วนร้านบอกแบบนี้
หลังจากเกิดเหตุนะนะร้านนัดหมายเจรจากับทางฝั่งผู้เสียหาย
ตอนแรกอะคุยกันแล้วก็ยื่นข้อเสนอเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ
เรื่องเงินมาจำนวนนึงแล้วล่ะมันเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูง
ทีนี้ก็เลยต้องมาคุยกันต่อกลับมาคุยกับหุ้นส่วนต่อ
ทีนี้ครั้งที่สองก็คุยกันอีกทีนึงแล้วก็เสนอ
เสนอห้าหมื่นบาทแต่ฝั่งผู้เสียหายเขาไม่ยอม
เขาบอกว่าเขาอยากได้จำนวนเดิมที่คุยไว้

เขาบอกว่าเขาต้องหยุดงานสิบห้าวันใช่ไหม
ค่าพริตตี้หรือค่าที่เขาต้องไปทำงานเขาคิดวันละหมื่น อืม
คูณหมื่นคือแสนห้าใช่ไหมคุณผู้ชม
แล้วเขาเรียกเหมือนกับเป็นค่าทำขวัญอีกห้าหมื่นค่ะ

ทีนี้ค่ะเธอบอกแบบนี้นะ
แล้วทางฝั่งหุ้นส่วนร้านเองเขาบอกว่าโห

แล้วเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้เลยจนถึงวันนี้
คือวันที่พาไปหาหมอ สี่พัน กว่าบาท

แล้วต้องการที่จะจ่ายให้เพื่อทำแผลให้ลูกค้าหายเร็วแล้ว
แล้วหลังจากนั้นก็จ่ายค่าล้างแผลทุกวันอีกวันละเจ็ดร้อยอีกค่ะ
ครับ อืมก็ อืม
ถ้าไปถึงชั้นศาลผมว่า
ก็จะยิ่งยิ่งยุ่งยากแล้วมีค่าใช้จ่ายนะ
ถ้าไก่เกลี่ยได้ก็ลองลองคุยกันดูก็แล้วกันนะครับ